ไปที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะครับคนร้ายตะเวนงัด

แล้วก็ได้เงินไปเยอะเช่นกันนะครับ

ผู้เสียหายคือนางแดงนภาพรเจ้าของร้านบ้านพรของแม่นะครับ
ปากซอยหนึ่งมุมวัดปัชชิมทัศน์

คนร้ายเข้าไปใช้ครีมตัดกุญแจช่องที่ใส่เงินหยอดเหรียญเครื่องซักผ้า

สามารถตัดเอาเงินไปได้นะครับไปได้สี่ถัง
ได้เงินสดจำนวนห้าร้อยกว่าบาท

น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณตีสองกว่า
คนในบ้านได้ขึ้นนอนกันหมดแล้วนะครับ
กล้องวงจรปิดก็ถูกใช้ไม้ดันขึ้นไปข้างบน
ไม่สามารถดูได้ว่าคนร้ายมีกี่คน
ผู้เสียหายยังบอกต่อไปว่านะครับ
ต่อไปนี้ก็คงจะไม่เปิดให้ลูกค้าซักผ้าในตอนกลางคืนอีกแล้ว
คงต้องปิดประตูแล้วล็อกเลยนะครับ
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีก
คนร้ายยังเอาช่องที่ใส่เงินออกไปด้วยอีกสองอัน

ทุกวันนี้โจรขโมยไม่กลัวกล้องวงจรปิดกันแล้วนะครับ
คงต้องวอนให้ทางตำรวจสพเมืองมหาสารคาม
เข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงด้วยนะครับว่า
จะตามจับบรรดาคนร้ายเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับ
แล้วก็เพราะในคืนก่อนหน้าก็มีเครื่องซักผ้าถูกงัด
เอาเงินไปสองเครื่องบริเวณถนนนครสวรรค์สามแยกกาลสิน